ของสายมูแล้ววันนี้หมอไก่พอพาทินีขอพาไปที่วัดเทวราชกุญชร
ใครอยากสมหวังในวันนี้ติดตามพร้อมกันในช่วงพิกัด เฮง พิกัด เฮง
ทำไมคนถึงมาต่อคิวกันเยอะขนาดนี้
ทำไมสายมูถึงมารวมตัวกันที่นี่
พิกัดเฮงวันนี้มีคำตอบค่ะ
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาที่วัดเทวราชกุญชรวรวิหารนะคะ
ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ครองพดุงกรุงเกษมค่ะ
ได้เลยนะคะว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วค่ะ
และที่วัดนี้นะคะมีชื่อที่มีความหมายที่ดีมากเลยค่ะ
คำว่าเทวราชค่ะมีความหมายถึงพระอินทร์
ส่วนกุญชรหมายถึงช้างพอรวมกันปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าช้างของพระอินทร์นะคะ
เมื่อเรามาที่วัดนี้ค่ะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยนะคะก็
คือการไปไหว้พระประธานนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะเดี๋ยวตาม
ไก่มาขอพรได้เลยนะคะตามมาเลยจ้า สิ่งแรกนะคะเมื่อเรามาถึงที่วัดแห่งนี้ค่ะ
เราควรที่จะมากราบไหว้ขอพรพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้นะคะ
มีนามว่าพระพุทธเทวราชปฏิมากรนะคะ
ถือว่าเป็นพระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ
โดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดี
ดวงตกนะคะหรือว่ามีปัญหาในชีวิตหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลมเพลลมพัดค่ะ
ให้นำผ้าไตรนะคะมาถวายองค์หลวงพ่อค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
แต่ในเรื่องของการที่มาที่วัดแห่งนี้
ไม่ใช่แค่การมากราบพระประธานเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
เพราะว่าวันนี้นะคะหมอไก่ค่ะจะเชิญคุณผู้ชมนะคะ
มาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่สุดประจำวัดนี้
แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคืออะไรนะคะเดี๋ยวต้องตามหมอไก่มาเลยค่ะ
หลังจากที่เรานะคะทำการไหว้พระประธานมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ด้านหน้าของหมอไก่นะคะเรียกว่าเป็นไฮไลท์เด็ดของวัดเทวราชกุญชรเลยก็ว่าได้ค่ะ
เขามีเสียงล่ำลือกันค่ะว่าถ้าใครมาขอพรที่นี่อย่างตั้งใจ
รับรองว่าจะได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนเลยค่ะ
นั่นก็คือการสักการะองค์เทวราชเนรมิต
ตอนนี้หมอไก่กำลังต่อคิวอีกอึกใจเดียวจะถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่เราจะทำการขอพรนะคะเราต้องยืนตั้งจิตตั้งใจค่ะ

เดี๋ยวเราไปขอพรกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นนะคะเราต้องเตรียมธนบัตรนะคะเอาไว้สองใบค่ะพวงมาลัยหนึ่งพวงนะคะ

เอาพวงมาลัยนะคะใส่เข้าไปนะคะ
จากนั้นนะคะให้เราเอาธนบัตรนะคะสองใบนะคะ
ม้วนนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปในมือขององค์ท่านนะคะ
แล้วก็เอาหน้าผากของเรานะคะชิดไปที่นิ้วชี้ของท่านแล้วก็อธิษฐานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลังจากที่อธิษฐานเสร็จแล้วนะคะให้เราค่ะนำธนบัตรนะคะออกมาค่ะทั้งสองใบ
ใบหนึ่งนะคะให้ใส่ลงไปในตู้แบบนี้นะคะ
จากนั้นค่ะให้เราเอาพวงมาลัยนะคะลงมาก่อนนะคะ
แล้วก็ทำการลูบเท้าของท่านค่ะแล้วก็โกยเอาเงินทองนะคะ
เข้ากระเป๋าค่ะทั้งหมดสามครั้งนะคะ
จากนั้นนะคะให้เอาตาปั๊มนะคะขององค์ท่านค่ะ
มาประทับบริเวณของธนบัตรนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
แล้วก็เก็บเป็นเงินขวัญถุงนะคะกลับบ้านไปค่ะ

เพื่อนมาค่ะแล้วเพื่อนสำเร็จก็เลยมาตาม
ให้พรแบบรวดเร็วทันใจอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาแชร์มาในติ๊กต๊อกอะค่ะว่ามาไหว้ที่นี่แล้วจะประสบความสำเร็จ
เท่าที่เพื่อนมาก็คือสำเร็จทุกคนจริง
วันนี้นะคะเราก็ได้มาไหว้พระแล้วก็ได้มาเที่ยวชมนะคะ
ที่วัดเทวราชกุญชรโอ้โหเรียกว่าได้รับความเฮงความปังกันอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะที่หมอไก่อยากจะฝากเลยนะคะก็คือ
สองราศีค่ะได้แก่ชาวราศีสิงศ์แล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาค่อยดีขึ้นแบบไต่ระดับค่ะ
แต่ถ้ามีโอกาสได้มาไหว้ขอพรที่วัดเทวราชกุญชรสักครั้งหนึ่งเนี่ย
ก็จะทำให้ดวงชะตาที่ดีอยู่แล้วเนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะความสำเร็จในชีวิตของคนเรานะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานี่แหละค่ะการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น
เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดเทวราชกุญชรได้ค่ะ
ที่ Facebook ตลอดข่าวและ TikTok ไทยรัฐนิวส์นะคะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้ โหน่าไปมากเลยอะ คือเราเคยไปแต่เรายังไม่เคยทำแบบว่าในจุดตรงนั้นเพราะว่าคนเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสมีเวลาเดี๋ยวจะแวะไปขอบคุณหมอไก่นะคะสุดยอดเลยหมอไก่ เนาะ ทำไมโอ้